ที่สุราธานีคนร้ายเนี่ยเตรียมปืนมานะฮะ
คงคิดว่าแม่คงต้องไปชิงทรัพย์ใหญ่นะ
เพราะเอาปืนมาด้วยนะครับ
พอเขาเข้าไปในบ้านเสร็จนะฮะ
เขาตรงไปที่สิ่งที่เขาจะชิงทรัพย์เลยครับ
นี่ฮะมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วนี่

ลากปืนมาด้วยมาถึงบ้านหลังนี้แล้วครับคุณผู้ชมฮะ แม่
คงจะต้องมาชิงทรัพย์ใหญ่นะครับ
มองซ้าย เออไม่มีใครไม่มีใครเว้ยไม่มีใครนะฮะ
เอาล่ะเราเห็นของที่เราจะเอาแล้ว

สภาไว้ก่อนแล้วตรงไปหยิบฮะ

มันต้องเป็นของมีค่ามากแน่ฮะ

ชุดชั้นในสตรีครับได้แล้วกลับแล้วล่ะ
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
อำเภอท่าชนะสุราชธานีฮะวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาตอนเย็น
หลังเกิดเหตุนะผู้เสียหายเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจ
กระทั่งเมื่อวานนี้ครับตำรวจตามจับผู้ชายคนนี้ได้คือ
นายฤทธิเดชหรือว่าพลอยพรมแก้ว
อายุยี่สิบแปดปีซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
เอาล่ะตำรวจบุกเข้าไปครับบุกเข้าไปไปเจอในพลอยแหละผู้ก่อเหตุกำลังหลับฮะ
เขาหลับอยู่บนอะไรรู้ไหมครับเขาไม่ได้ใช้ที่นอนฮะ
ครับเขาหลับอยู่บนกองชุดชั้นในกว่าร้อยตัวครับ
กองชุดชะในกว่าร้อยตัวที่เขาขโมยมา
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับนะฮะแล้วก็นั่งนับสิคราวนี้ต้องนับของกลาง
นับคัดแยกชุดชั้นใน เจอมากถึงเลขสวยด้วย
เลขอะไรคะ โอ้ยตองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ดตัวครับ
แบ่งเป็นเสื้อยกทรง แปดสิบสาม ตัว กางเกงใน ยี่สิบแปด ตัวนะฮะ
การตรวจค้นภายในบ้านเจอยาบ้าอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเมตรแล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะฮะ
โอ้โหมีของเต็มบ้านเลย
พลอยว่ายังไงในพลอยสารภาพบอกโอ้ พี่ผมชอบอะ
ผมชอบผมชอบดมจริงเลย
ผมอดไม่ได้ ทุกครั้งที่ผ่านเจอชุดชั้นในตากอยู่ผมจะหยิบ
หยิบกลับมาแล้วมานอนดมอยู่นะ
ชุดชั้นในที่ขโมยมาเขาอ้างว่าของญาติทั้งนั้น
ของญาติญาติกี่คนน่ะคุณนะญาติคุณกี่คนที่คุณไปว่าเขาบอกญาติสิบสอง สิบสามคนได้ คือเขาบอกว่าเขาจะไม่เอา
อย่างของปุ้ยเนี่ยเขาไม่เอา เขาไม่รู้จัก จะเอาเฉพาะ ชุดชั้นในคนรู้จัก ทำไมคะ อ๋อ แล้วเมื่อกี้สะพายปืน
ไปนี่คือของคนรู้จักแล้วที่ไปขโมยเนี่ย เออ คืออ้างอะอ้างเอออ้างเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ครับ
แล้วก็มียาบ้าในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็มีปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตดำเนินคดีสิครับ

ก็ยาบ้าเป็นเหตุสังเกตได้นั่นแหละนะคะ อ่าคุณผู้ชมส่วนคลิปนี้ที่จะให้ดูต้อง